ไปช่วยน้องหมากันหน่อยนะคะที่วัดเวลุวนารามอำเภอแม่ท้าจังหวัดลำปางค่ะ
เจ้าอาวาสท่านบอกว่าโอ้โหไม่รู้มันเป็นอะไร
คือยังหาสาเหตุไม่ได้เลยนะคะคือสุนัขจรจัดอยู่ในวัด
จริงมีประมาณสี่ห้าร้อยตัวแต่มันตายวันละสามถึงห้าตัว
เป็นเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมารวมแล้วตายเป็นร้อยตัวแล้วนะคะ
หลวงพ่อบอกว่าจะเอาไปลักษณะเอาไปฝังก็ไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวมันจะส่งกลิ่นเหม็นก็เลยต้องทำลักษณะนี้ค่ะ
ก็เคยต้องเผามันแบบนี้วันละสามถึงห้าตัว
หลวงพ่อบอกว่าแม้ว่ามันจะตายไปร้อยตัว
แต่ที่วัดตอนนี้ก็ยังคงมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุนัขจรจัด
ที่คนเนี่ยเอามาปล่อยอยู่ในวัดมีตั้งสามร้อยตัวค่ะ
และช่วงนี้โควิดสิบเก้าเล่นงานเนี่ยนะคะไม่มีใครมาทำบุญ
ก็เลยฝากค่ะฝากถึงญาติถึงโยมที่ใจบุญหรือว่ารักสุนัข
ช่วยบริจาคอาหารเม็ดมาหน่อยช่วยบริจาคอาหารสุนัขมาหน่อย
หรือถ้าใครจะสะดวกบริจาคเป็นเงินหรือว่าจะสอบถามข้อมูลอย่างอื่น
ไปทางวัดนี่นะคะวัดเวลุวนารามค่ะ
ช่วยกันหน่อยนะคะส่วนเรื่องของอาการก่อนมันตายเนี่ย
พ่อบอกว่าอาการมันแปลกมันจะหนาวแล้วก็จะสั่นจนตายอะค่ะ
ตอนนี้ก็หลวงพ่อบอกว่าพยายามจะตามนะคะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาตรวจสอบถ้าเป็นเรื่องของโรคระบาด
เดี๋ยวมันจะตายไปอีกมีตั้งสามร้อยตัวค่ะที่วัดตอนนี้
คืออันนี้คือเป็นอาการเหมือนกันทุกตัวเลย ใช่เหมือนกันทุกตัว
อันนี้อาจจะต้องดูว่ามันมีไหมยังไงแล้วก็มันอันตราย
มีการติดต่อสื่อคนสู่อะไรด้วยหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย